ถ้าพูดถึงสถานการณ์น้ำท่วม

ก็จะไปที่อำเภอเมืองอำเภอกันตังอำเภอรัศดา
ที่จังหวัดตรังเพราะว่าไปดูเรื่องของการประบายน้ำในแม่น้ำตรัง
เพราะว่าน้ำมันมาจากเทือกเขาบรรทัศน์ที่นครศรีธรรมราช
ทำให้การประบายน้ำค่อนข้างเป็นไปได้ช้า
แล้วก็ทำให้น้ำท่วมในแปดอำเภอของจังหวัดตรัง
จากนั้นก็จะบินไปที่อำเภอทุ่งสงศ์ที่นครศรี
ไปมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนนะครับ
นี่คือภารกิจนายกในการดูแลประชาชนในพื้นที่น้ำท่วม
ดังนั้นเรื่องของฟ้าฝนภาคใต้ก็ยังคงต้องเตือนกัน
เรื่องของอากาศเย็นภาคเหนือก็ยังคงต้องเตือนกัน

สภาพอากาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

ถือว่าเป็นสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะดี
ตอนบนไปจนถึงตอนล่างเลย
ตอนบนเนี่ยใครที่จะวางแผนไปเที่ยวตามยอดภูยอดดอย

เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าจะมีลมหนาวอีกระลอกหนึ่งเข้ามา

ปกติถ้าหากตอนบนหนาวตอนล่างฝนก็จะเยอะ
แต่ว่าลมหนาวครั้งนี้เขาดันแนวฝนลงใต้
ไปใต้ตอนล่างแล้วก็ไปถึงมาเลเซีย

ถูกต้องก็จะมีอยู่บางส่วนแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง

แต่ว่าพื้นที่ที่เจอน้ำท่วมมาก่อนหน้านี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ฝนจะไม่ตกชุกเหมือนช่วงก่อนหน้านี้

เดี๋ยวไปดูกันนะครับเกิดจากอะไรปัจจัยเป็นอย่างไร

นี่คือปัจจัยสำคัญนะครับก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
เกาะตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ก็จะเริ่มเข้ามา
มีบทบาทต่อสถานการณ์สภาพอากาศของประเทศไทย
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไปจนถึงตอนล่าง
มาพร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่ามรสุมฤดูหนาวนั่นเอง
มาแบบนี้ก็จะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะไปในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลาง
แล้วก็วกขึ้นไปทางพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

มีอากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่อง

อาจจะลดลงจากเดิมเยอะหน่อยนะครับ
แต่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับที่เห็นอยู่นี้
คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับในระยะนี้
ช่วงตั้งแต่วันที่แปดกลางคืนกลางคืนไป
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบจะเคลื่อนที่ผ่าน
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ระหว่างเคลื่อนผ่านก็จะทำให้เกิดฝนตก
บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงราย

สิ่งหนึ่งถึงแม้ว่าฝนจะลดลงแล้ว
แต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นอย่างต่อเนื่อง

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ

ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปการคาดการณ์สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร

ภาพนี้เป็นภาพที่แสดงลักษณะอากาศ
ส่วนตรงนี้เป็นวันเวลานี่คือวันที่แปดนะครับ
จะพบว่าในบริเวณตรงนี้
มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนอยู่
เป็นกลุ่มฝนที่อยู่แถวบริเวณทะเลชายฝั่งนะครับ

ให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีฟ้าด้านบนดี
คืออากาศเย็นที่จะเข้ามาสู่เมืองไทยของเรา
จะสังเกตว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สีฟ้าจะค่อยลงมาเรื่อย
มาดันเอาแนวฝนสีเขียวเหลือง

นะครับสิบเอ็ดนะครับนี่จะสังเกตว่าพื้นที่สีเหลือง

อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของไทยนะครับ

จะเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่าลมหนาวจะแรงที่สุด
แล้วก็จะดันฝนไปเยอะที่สุด สิบสอง

บริเวณทางพื้นที่ภาคใต้ของไทยอีกครั้งหนึ่ง

ในขณะที่มีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับ

แล้วก็มีทิศทางขึ้นไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
การว่าก็จะไปแถวบริเวณฮ่องกงแบบนี้

อาจจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยด้วย

ก็ถ้าหากมาตรงกับช่วงที่มีลมหนาวมา

ให้ลมหนาวมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น
แน่นอนครับ สิบ สิบเอ็ด นี้ถือว่าเป็นวันหยุดยาว
หลายคนคงได้ใช้วันหยุดท่องเที่ยวอย่างสบายใจแน่นอนนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป